แต่ถ้าคุณครูส่งการบ้านแล้วคุณครูตรวจกลับมาว่า

ทำไมคุณครูถึงให้เรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องผิดได้

ดิฉันเจอเรื่องนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไป
ทั่วไทยไปกับใบตอง
แต่หนู นกจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยหนอนและแมลงไม่ได้ลูก
หนูทำอะไรมาให้ครู
โอ๊ยน่ารักไหมคุณ
คุณครูก็ตรวจการบ้านใช่ลูก
แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
จ๊ะแต่ นก นกจะ เป็นสัตว์ ที่เลี้ยงลูกด้วยหนอนและแมลงไม่ได้ลูกนกจะเป็น สัตว์เลี้ยงลูกด้วย หนอนและแมลงไม่ได้

เออ ก็มันให้หนอนกับแมลงกินเป็นอาหารนะเป็นเหยื่อมันอะ เออ

มันไม่ได้เลี้ยงลูกด้วย น้อง นกจะเป็นสัตว์เลี้ยงล
ออกลูกเป็นไข่เป็นตัวเป็นอะไรว่าไป
คืออย่างนี้คุณแม่โพสต์คลิปนี้ไป
แล้วคุณดู มีคน เข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะ มากมาย ใช่จ้ะ ลูก แมวเป็นสัตว์ เลี้ยงลูกด้วยน
อย่างเช่นก็เด็กก็ตอบถูกนะ
อย่างคุณชิสาคุณชนะบอก เออเด็กก็ตอบถูกไง เออ
อย่าปิดกั้นความคิดของเด็กค่ะ
เด็กตอบถูกคุณแม่ก็เข้ามาตอบว่า
คุณแม่ก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่สิ่งที่คุณครูถามคือ
ให้จำแนกสัตว์ใช่ไหมว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง
มีอยู่ห้ากลุ่มมีอะไรบ้าง
มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไหม

มีอะไรบ้างตอนเด็กเราต้องเรียนกันนะฮะ

มันก็เลี้ยงลูกด้วยหนอนกับแมลงไงคะคุณครู

มันคือการจำแนกประเภทของสัตว์
จริงมันไม่ผิดเราอาจจะต้องมีการอธิบายเด็กก่อนว่า
มันไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยหนอนและแมลง
แต่มันก็เลี้ยง อธิบายไม่ถูกแล้ว
ต้องตั้งคำถามให้ตรงคำตอบนิดนึง

สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเนี่ยเป็นสัตว์ประเภทไหนอะ

อาจจะมีประเภทว่าสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวกับออกลูกเป็นไข่

สอนหน่อยค่ะเรื่องนี้ลืมไปแล้วมั้งคะ

นกออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัว

ก็ต้องตอบแบบน้องเขาตอบแหละค่ะ

ตอบหน่อยตกลงนกเลี้ยงลูกด้วยอะไร

เราจะเรียนแค่ว่าสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว
เลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหมสัตว์เลือดอุ่น

แล้วก็สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่
แต่ครูไม่เคยบอกว่าสัตว์ที่เขารุ่นใคร

อะ เรียนมาหลาย ปีละ นกจะเป็น สัตว์เลี้ยง ลูกด้ว

คืออย่างนี้เดี๋ยวฉันจะตอบให้ว่า

คือนกเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังประเภทสัตว์ปีก

อาจารย์หมดแล้ว ค่ะเอาอย่างนี้ละกันลืมเรื่องสัตว์ปีก
เรื่องเลี้ยงลูกด้วยนมไปก่อนไปดูอะไรอร่อยทานกันดีกว่า